สำหรับใครนะที่กำลังคิดถึงพระเอกยุค เก้าสิบ อย่างพี่หรั่งรัฐธรรมนูญหรือว่าชื่อใหม่ก็คือหรั่งเพชรดีขยับเข้ามาใกล้ๆเรามีเรื่องราวของพี่หรั่งมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ
ถ้าพูดถึงพระเอกยุคเก้าศูนย์ในยุคนั้นเนี่ยต้องมีชื่อของพี่หลังติดอยู่อย่างแน่นอนนะ
และล่าสุดนะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรามีโอกาสได้เจอตัวของพี่หลังในงานแข่งขันฟุตบอลการกุศลมาเซล่า
ก็เลยขออัปเดตกันสักนิดนึงซึ่งอดีตพระเอกหนุ่มบอกว่าที่หายไปจากหน้าจอเนี่ย
เป็นเพราะว่าช่วงนี้มีความคิดแวบเข้ามาว่า
เรามาถึงช่วงที่ไม่เหมาะกับงานตรงนี้แล้วหรือเปล่า

ก็คือหัวเข่าเคลื่อนทั้งสองข้างเลยนะคะ

ตัวเราก็เติบโตมามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากงานแสดง
ก็เลยกลับมาโชว์ฝีไม้ลายมือทางการแสดงแนวจากวงให้แฟนคลับได้ชมอีกครั้ง
ซึ่งก็เป็นแนวที่ตัวเองทำแล้วก็มีความสุขนะคะ

งานแสดงไปหลายปีนะคะล่าสุดเธอกำลังจะสละโสดแล้วจ้า

ใช่ฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มหล่อนอกวงการนะคะ
แต่คุณผู้ชมมันมีประเด็นค่ะที่เจ้าตัวขอออกมาเคลียร์นะคะว่า
เมื่อก่อนเนี่ยเดียเคยคบกับสาวหล่อไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมอยู่ดีถึงมาแต่งงานกับผู้ชายได้ล่ะ
อดีตเนี่ยเธอมีปัญหาเยอะมากกับการคบสาวหล่อ
พยายามที่จะทำลายชื่อเสียงเอาเรื่องที่ไม่จริง
เกี่ยวกับตัวเองไปบอกผู้ใหญ่ในวงการแต่ละเรื่องเนี่ย
ถ้าใครเชื่อก็ทำให้เสียอนาคตได้เลยนะ

อย่างนี้เคยค้ายาเสพติดอย่างนี้แถมยังมีค้าอาวุธอีกโอ้โหน่ากลัวทั้งนั้นเลยแต่ละเรื่อง
เดียบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหชีวิตปั่นป่วนมากนะคะกว่าจะเคลียร์ตัวเองได้
เรียกว่าเข็ดขยาดกับการคบสาวหล่อกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเธอตอนนี้เธอแฮปปี้ดีแล้ว
และกำลังจะมีชีวิตดีๆกับหวานใจสุดหล่อยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับสาวเดียเลยนะคะ
หน้าเขาคุ้นจริงเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าเนี่ยเปิดไปเจอทุกทีเลยนะเชอรี่นะ
ถูกต้องค่ะโอ้โหแค่เบรกแรกวันนี้ก็จุกแน่นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ